โรงเรียนคือที่ที่ผู้ปกครองไว้ใจที่จะให้ลูกหลานไปเรียน
เด็กหญิงวัยสามขวบคนนึงถูกครูล่วงละเมิดทางเพศ

คนที่เจอเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเป็นคนแรกเนี่ยคือคุณยายทวด
แล้วพอไปตรวจร่างกายปรากฏว่ามีร่องรอยการฉีกขาดจริงนะคะ
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนในพื้นที่ตำบลชัยฤทธิ์จังหวัดอ่างทองนะคะ
ทวดเล่าบอกว่า สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาหลานสาวมีอาการแปลก
ปัสสาวะก็จะบอกว่าเจ็บที่อวัยวะเพศรู้สึกแสบ
ตอนแรกก็เลยก็เลยเค้นถามว่าเกิดอะไรขึ้น
น้องบอกว่าถูกครูใช้นิ้วสอดเข้าไป
ตอนแรกยายก็ไม่เชื่อนะก็พยายามที่จะส่องดูก็เห็นว่ามีรอยช้ำเลยพาไปหาหมอ
สรุปมีรอยฉีกขาดที่อวัยวะเพศน้องจริงนะคะ
ยายบอกว่าโกรธมากแล้วก็แค้นมากเคยเห็นแต่ในข่าวอะ
ไม่คิดเลยว่าจะเกิดขึ้นกับหลานสาวของตัวเอง
ตัดสินใจไปแจ้งความแต่ครูที่ทำยังคงปฏิเสธไม่ยอมรับ
บอกจะแจ้งความเธอกลับด้วยค่ะ
ตอนนี้ฉันก็สงสัยว่าเจ็บยังไงขอให้ช่วยดูหน่อยได้ไหม ครับ เดี๋ยวถ้าใครทำหนู ใครทำหนู
บ้างที่โรงเรียนมีใครเอาอะไรแห่หนูบ้างไหมที่หนูเจ็บปุ๊เนี่ย ครับ ไม่มีแล้ว
เขาอะมันมีสีช้ำๆฉันก็แปลกใจฉันก็ถามอีกตลอดถามอีกว่า ใครทำหนูบอกยายชวดมาเดี๋ยวยายชวดไปจัดการให้ เขาก็บอกว่าครูปุ๊ อ้าวทำยังไงลูก ครับ
เขาเจลทานเนี่ยเนี่ยหนูแล้วก็ทานิ้วแล้วก็แห่เข้าไปในไอ้นี่หนูปุ๊บ
เพราะว่าเธอไปทำงานที่อายุทยาไว้ใจโรงเรียนนี้มาก
คิดเลยว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครูคนที่ทำยังปฏิเสธเสียงแข็งแล้วก็บอกจะแจ้งความเธอกลับอีก
อยากถามกลับไปมากว่าถ้าเป็นลูกของคุณจะรู้สึกยังไง
พันธุ์ตำรวจเอกมนัสเวททองอิ่มผู้กำกับการสพชโยบอกว่า
เรื่องต้นเรียกครูหนุ่มคนนี้มาสอบสวนที่โรงพักแล้วยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
แต่ไม่เป็นไรมีการสอบปากคำเด็กร่วมกับสหวิชาชีพเรียบร้อยแล้ว
แม้ผู้ต้องหาจะปฏิเสธแต่เจ้าหน้าที่จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
ดำเนินคดีต่อไปและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
น้องไปตรวจร่างกายแล้วนะคะคุณหมอบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ค่ะ